นี้ดิฉันนึกในใจว่าเอ๊ะห้าเสือโรงพักจะต้องโดนเด้งไหม
เพราะว่าฝ่ายปกครองเนี่ยเขาไปทลายบ่อนการพนันที่ภูเก็ตได้
สองอำเภอ จับนักพนันได้หลายสิบคน ค่ะแล้วก็ มีเงินเออครับ เป็นร้อยเลยฮะ
เงินหมุนเวียนเนี่ยนะคะหลักล้านบาททีนี้จริงด้วย
ล่าสุดเนี่ยนะคะทั้งห้าเสือสองโรงพักทั้งหมดสิบนายก็โดนเด้งจริง
เด้งดึงดังเลยนะ ถูกต้องแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ย
เราไปดูปฏิบัติการจับกลุ่มทลายบ่อนครั้งนี้ก่อนค่ะ ครับ
โอ้โหนี่เป็นปฏิบัติการตอนที่ไปปิดล้อมจับกลุ่มบ่อนการพนันของเจ้าหน้าที่กรมการปกครองนะคะ
นักพนันเนี่ยพยายามจะวิ่งหลบหนีเจ้าหน้าที่ก็นำกำลังปิดล้อมแล้วก็จับกุมเอาไว้ได้
เหตุการณ์นี้ช่วงบ่ายสามโมงครึ่งของเมื่อวานค่ะเจ้าหน้าที่กรมการปกครองก็ได้เข้าปฏิบัติการ
ใช้ชื่อว่าดีบุกทลายสองบ่อนเป็นสองบ่อนใหญ่ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต
เพราะว่าประชาชนเนี่ยเขาร้องเรียนผ่านศูนย์ดำรงธรรม บอกว่ามีการเปิดเป็นบ่อนพนันโปปัน
ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าบ่อนกุ้งบ่อนปลาเปิดแบบไม่เกรงกลัวกฎหมายเลยนะคะ

คือเคยโดนปิดไปแล้วก็มาเปิดใหม่ ก็นี่ไงเพราะว่าเขาก็ไม่กลัวไง
แล้วก็มาเปิดอีกแล้วให้นักพนันเข้าไปเสี่ยงโชคทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะ
ทีนี้จุดที่ไปตรวจจุดแรกอยู่ที่ลานกว้างหลังตึกแถวแถวภูลผล
ที่ตำบลตลาดเหนืออำเภอเมืองภูเก็ตค่ะ
ปรากฏว่ามีการลักลอบเปิดบ่อนการพนันโปปั่น
ก็บางทีชาวบ้านเขาจะเรียกว่ากุ้งปลาแมงดาดอกไม้เนี่ยนะ
ก็มีการล้อมเป็นรั้วสังกษีปิดบังสายตาคนทั่วไป

คอยดูอยู่ตลอดเลยว่าเอ๊ะเจ้าหน้าที่จะมาหรือเปล่า
พื้นที่ตรงนั้นใหญ่มากนะคุณลานกว้างอันนี้
เขาบอกว่าจอดรถกว่าสามสิบคันได้เลยนะฮะ
โอ้โหทำเป็นพื้นที่ใหญ่โตขนาดนี้เลยเหรอฮะ
แล้วเนี่ยขนาดมีคนดูต้นทางนะสุดท้ายก็ไม่รอด
เจ้าหน้าที่เขาไปบุกจับกลุ่มนักพนันได้
ที่นี่จับได้สี่สิบห้าคน
มีเงินของกลางอีกกว่าหกหมื่นบาท

มีชิปที่เขาเอาไปแทนเงินสดอีกจำนวนนึง

อยู่ใกล้กับสี่แยกเขาล้านในพื้นที่หมู่๑
ที่ตำบลศรีสุนทรอำเภอทะหลาง
ก็แอบเปิดเป็นบ่อนพนันโปปั่นเช่นเดียวกัน
แล้วเขาก็จะมีเป็นรั้วสังกษีกั้นอยู่
นี่จุดตรงนี้เป็นจุดที่สองนะคะ

นี่ก็จับกลุ่มนักพนันได้ สี่สิบสอง คนนะคะ
ยึดเงินของกลางในบ่อน หกหมื่นสี่พัน บาท
แล้วก็มีเงินสดอยู่ในรถยนต์อีกล้านกว่าบาทนะคะ
ยังไปเจอเงินหมุนเวียนในบัญชีอีกล้านกว่าบาท
ทีนี้ผู้ต้องหาทั้งหมดเฉียดร้อยเหมือนกันนะ แปดสิบเจ็ด ราย
แล้วเจ้าหน้าที่เขาก็เอาผู้ต้องหาแล้วก็ของกลาง
ไปดำเนินคดีข้อหาร่วมกันลักลอบ
จัดให้มีการเล่นการพนันและฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน
คือพรกรฉุกเฉินยังบังคับใช้อยู่นะคุณผู้ชม
ห้ามรวมกลุ่มมั่วสุมเล่นการพนันนะคะ
โดยนายรณรงค์ทิพย์สิริ ผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการ
บังคับใช้กฎหมายพนักงานฝ่ายปกครองก็เปิดเผยค่ะ
คนที่เสียงดังเนี่ยนะฮะที่เสียงดังตอนเข้าไปจับเนี่ยนะฮะ
ใช่คือเขาบอกว่าบ่อนพนันสองแห่งที่จับกุมเนี่ย

ชาวบ้านในพื้นที่เขาก็เดือดร้อน
เขาก็เลยมาร้องเรียนออกสื่อจนมันเป็นข่าวใหญ่โต
แล้วช่วงนึงนะที่มันเป็นข่าวถ้าคุณผู้ชมจำได้ตอนนั้นเนี่ย
บ่อนก็ปิดไปแป๊บหนึ่งแต่พอข่าวมันเงียบเรื่องมันเงียบ
ไม่รู้ว่าเจ้าของบ่อนคิดว่าคนไทยลืมง่าย
เดี๋ยวตำรวจก็ลืมเอากลับมาเปิดบ่อนใหม่ซ้ำอีกครั้งหนึ่ง
ในที่ที่เดิมนี่แหละค่ะแหมก็โดนจับไปเรียบร้อยแล้ว
แล้วล่าสุดเนี่ยนะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตเนี่ย
มีคำสั่งเลยเด้งห้าเสือมันสองจุดไง
สองพื้นที่ก็สองโรงพักค่ะ มีสภเมืองภูเก็ตกับสภถลาง
ทั้งหมด สิบ นาย แล้วก็ให้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงในเรื่องนี้ด้วยนะคะ ผู้กำกับทั้งสองสภ.รองผู้กำกับปราบปราม รองผู้กำกับสืบสวนสอบสวนสารวัตรปราบปรามสารวัตรสืบสวนสอบสวนโดนหมดเลย อืม
แล้วก็มีคำเปิดเผยจากโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติออกมานะครับ
บอกว่าถ้าตรวจสอบและพบเป็นความบกพร่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
บ่อนเหล่านี้กลับมาเปิดได้อีกนะฮะ
ก็จะถูกลงโทษตามระเบียบอย่างเด็ดขาดนะครับ

พบตรเน้นย้ำถึงเรื่องของการไม่ให้ปล่อยประละเลย
การเปิดบ่อนการพนันอบายมุกสถานบริการ
แล้วก็ยาเสพติดรวมถึงการค้ามนุษย์ด้วยนะฮะ